อีกหนึ่งเรื่องนะคะเรื่องผิดกฎหมายเหมือนกันคุณยายวัยหกสิบห้าปีค่ะ

แต่ของที่แกขายเนี่ยผิดกฎหมายล้วนเลย
เพราะว่าเป็นบุหรี่ทั้งในทั้งต่างประเทศ
มีทั้งสุรามีทั้งแอลกอฮอล์ที่มันไม่ได้เสียภาษีค่ะ
ก็ถือว่าผิดกฎหมายของกรมสรรพสามิตรนะคะ
นายวิสูจนชัชวานวงในอำเภอเมืองนครราชศรีมา
พร้อมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานสรรพสามิตรภาคที่สาม
แถลงผลการปรับรามผู้กระทำผิดกฎหมายภาษีสรรพสามิตในพื้นที่

ว่าเนี่ยมีคนขายของหนีภาษีนะ
ก็เลยส่วนที่กำลังกันเข้าไปตรวจสอบ ก็ไปเจอนางสุภาพพิทักษ์นะคะ
เจ้าของบ้านวัยหกสิบห้าปีของกลางเนี่ย
อย่างที่เห็นค่ะวางเต็มบ้านเลยมีบุหรี่ในประเทศหกร้อยสี่สิบสี่ซอง
บุหรี่ต่างประเทศ เจ็ดพันสองร้อยสี่สิบห้า ซอง สุราต่างประเทศ สี่สิบสาม ขวด
วายต่างประเทศอีกหนึ่งขวดค่ะ นางสุภาพก็รับสารภาพแต่โดยดีนะคะ
ของกลางเยอะขนาดนี้บอกว่าก็เอาของพวกนี้มาขายที่บ้านจริง
เจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อกล่าวหากระทำผิดพรบภาษีสรรพสามิต
ฐานมีไว้ในครอบครองซึ่งสินค้าที่มิได้เสียภาษี และมีไว้เพื่อขายซึ่งสินค้าที่มิได้เสียภาษีนะคะ
แล้วก็นำตัวนางสุภาพพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสพเมืองนครราชศรีมา
โดยสินค้าหนีภาษีที่จับได้ในครั้งนี้เนี่ยรวมมูลค่ากันแล้วเนี่ยนะคะ
หกแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทค่ะ